เราตามประเด็นนี้ต่อให้นะคุณผู้ชมเจ้าหนี้ปืนโหดค่ะ
คือเป็นภาพที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวแล้วนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหนี้ที่ชื่อว่าเจ๊หนึ่งที่ลบบุรี
ลักษณะคือเหมือนมาทวงเงินจากลูกหนี้
ให้ผู้ชายคนหนึ่งใช้ปืนขู่แล้วให้ลูกหนี้เนี่ย
ตบหน้าตัวเองกลายเป็นคลิปนี้
วันนี้ค่ะเมื่อวานนี้เราไปเจอตัวเจ๊หนึ่งแล้วนะคะ

คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่สุดแล้วแต่

คลิปต้นเรื่องที่ดิฉันตั้ง ประเด็นให้คุณผู้ชมไว้ว่า

คำชี้แจงของเจ๊หนึ่งเจ้าของคลิปก็สุดแล้ว
แต่เพราะเราเจอเจ๊หนึ่งแล้ว
เจ๊หนึ่งบอกว่าอันนี้คือการจัดฉาก
จ้างผู้หญิงคนนี้มาเป็นตัวละคร

แล้วส่งคลิปนี้ไปข่มขู่ลูกหนี้
ลักษณะคือให้ลูกหนี้รายอื่นดูว่า

นี่ไงก๊อฟก็เลยตั้งคำถามว่าจริงเหรอ

พี่จ้างสักสองร้อยตบเท่าที่ในคลิปนี้ได้ไหม

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ

พร้อมกับระบุบอกว่าเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายอย่าหนีอย่าเบี้ยว
นึกถึงตอนไปหยิบยืมบ้างแต่ถึงขั้นกับว่าเอาปืนมาจ่อ
แล้วขู่บังคับให้ลูกหนี้ตบหน้ามันก็เกินกว่าเหตุไปไหม
และให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
เป็นแก๊งเงินกู้รายสามวันในอำเภอเมืองลบบุรี
แก๊งนี้ตามรายงานข่าวบอกว่า
มีคนใหญ่คนมีสีหนุนหลังอยู่ด้วย
ก็เลยทำให้เหิมเกลิมไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ
แชร์กันแบบนี้เราก็ต้องจัดให้แล้วค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนนะคะว่าเรื่องมันร้อนไปถึงผู้การจังหวัดลบบุรี
ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพเจ๊หนึ่งนะคะไปที่โรงพัก
ผู้การลบบุรีท่านก็เลยสั่งการให้ไปหาตัว
แก๊งเงินกู้นอกระบบแก๊งนี้มาสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงนะคะตำรวจสพโคกตูมจังหวัดลบบุรี
ก็ได้ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมา
นำมาสอบปากคำที่โรงพัก
ผู้หญิงที่เป็นตัวละครที่บอกว่าเป็นตัวแสดง
ตบหน้าตัวเองในคลิปเนี่ยชื่อว่านางสาวแต่อายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ส่วนคนที่ถือปืนในคลิป ชื่อว่าเจ๊หนึ่งอายุสี่สิบปี
คนที่ถ่ายคลิปแล้วก็สั่งให้ตบหน้าอีก

ชื่อว่าในเกมอายุ ยี่สิบสี่ ปี ตัวละครทั้งหมดมี สาม ตัวด้วยกันนะคะ
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำทั้งสามคนนานกว่าห้าชั่วโมง
จากนั้นทั้งสามก็ออกมาจากห้องสอบปากคำ
แล้วก็มาจ้าเอมาเจอกับนักข่าว
ทั้งสามคนให้การตรงกันบอกว่า
ทั้งหมดเป็นการแสดงแล้วก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ ห้าถึงหก เดือนก่อน
ปืนที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็เป็นปืนปลอม
โดยเจ๊หนึ่งเนี่ยเป็นคนถือปืนปลอม
ได้ว่าจ้างนางสาวแต่คนที่ตบหน้าตัวเองในคลิป
ว่าจ้างนางสาวแต่ห้าร้อยให้มาแสดงเป็นลูกหนี้
โดยมีนายเกมเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ออกคำสั่งให้ตบหน้าตัวเอง
เพราะเจ๊หนึ่งบอกว่าในการใช้เสียงผู้ชาย
ในการออกคำสั่งมันดูน่ากลัวกว่าในจังหวะนี้นะคะ
เสื้อลายการ์ตูนเป็นลูกหนี้นางสาวแต
คนแสดงตบหน้าตัวเองนั่นแหละค่ะ

เจ๊หนึ่งคนว่าจ้างบอกว่า
ก็เพื่อส่งคลิปนี้ไปขู่ลูกแชร์ที่เล่นแชร์แล้วก็ไม่ยอมส่งเงิน
แต่ยังไม่เคยส่งคลิปนี้ไปข่มขู่ใครสักราย
ที่ออกมาเผยแพร่กันเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคลิปหลุดพี่เบิร์ต

น่าจะเป็นฝีมือของอดีตเลขาส่วนตัวของเจ๊หนึ่ง
ที่ถูกเจ๊หนึ่งไล่ออกไปเพราะโกงเงินก่อนหน้านี้
ก็เลยอาจจะแค้นใจแล้วนำคลิปนี้มาเผยแพร่
ทำให้สังคมเข้าใจเจ๊หนึ่งผิดนะคะ
แต่ถามว่าพูดแบบนี้แล้วตำรวจเขาเชื่อไหมล่ะ
ตำรวจเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อหรอกนะคะ
หลังสอบปากคำก็เลยนำตัวทั้งสามคนเนี่ย
ไปที่จุดที่ถูกกล่าวอ้างว่าทิ้งปืนปลอม
แต่ปรากฏว่าไปก็ไม่เจอแล้วนะคะ
เจ๊หนึ่งอ้างบอกว่าโอ๊ยเวลามันนานแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาหยิบไปแล้วนะคะ
หลังจากนั้นก็พาไปที่จุดที่มีการถ่ายคลิปกัน
ที่บอกว่ามีการจัดฉากให้นางสาวแตน
มายืนตบหน้าตัวเองเนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นริมถนนโคกตูม ครับ
มะนาวหวานในอำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
จุดนี้คุณผู้ชมตำรวจให้เจ๊หนึ่งนางสาวแต่
แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ลองจำลองเหตุการณ์ให้ดู

ก็คือถ่ายแล้วมันเวลากลางคืนเนาะ ก็นัดเจอกันตามนี้เนาะ แค่ตรงนี้จุดเดียว จุดเดียวแล้วก็แยกย้ายกันเลยใช่ไหม อ๋อแล้วเราก็เอาตังค์ให้เขา แล้วมันก็รับตังค์แล้ว ค่ะแล้วหนูก็ไปโอนคืนเขา คุณผู้ชมบรรยากาศตอนที่ไปจำลองเนี่ยนะคะจำลองเหตุการณ์ไม่ได้โหด

เพราะเขาบอกว่าทั้งหมดคือการแสดงคือการจัดฉากนะฮะ
เอาล่ะในเมื่อสามคนทั้งตัวเจ๊หนึ่งนางสาวแต่
แล้วก็นายเกม เขา ลักษณะคือพูดตรงกันว่า
อันนี้คือละครเป็นการจัดฉากแล้วส่งคลิปเพื่อไปข่มขู่ลูกแชร์รายอื่นเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดใครได้
แต่มันมีประเด็นงอกออกมาคุณผู้ชมเพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
คือเจ๊หนึ่งบอกว่าจ้างนางสาวแต่ห้าร้อยบาทเพื่อให้เป็นตัวละครที่ตบหน้าตัวเอง
อันนี้ประเด็นนี้จบไปแต่มันมีประเด็นหนึ่งค่ะ
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วมันมีการโอนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
คืนมาให้เจ๊หนึ่งจากนางสาวแต่
ประเด็นนี้นะคะนางสาวแต่บอกว่าก็ยอมรับนะคะว่ามีการยืมเงินเจ๊หนึ่งเนี่ย
ไป หนึ่งพัน บาทพอครบห้าวันก็ยื้อคืนเงินมาให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าไปคำนวณนะคะอ้าวแล้ว๑๕๐บาทมาจากไหนพี่เบิร์ตก๊อฟ
เขาบอกว่าเป็นดอกแต่ถ้าเกิดว่าไปคำนวณแล้วปรากฏว่า
ไอ้๑๕๐บาทห้าวันเนี่ยมันเป็นดอกที่โหดเกินกว่ากฎหมายกำหนด
นี่แหละค่ะตำรวจบอกว่าตรงนี้ เอาผิดได้
ก็เลยแจ้งข้อหาประเด็นนี้ไว้ก่อนนะคะ
แต่หากว่าผู้เสียหายรายใดเคยถูกทวงหนี้ในลักษณะแบบนี้จากเจ๊หนึ่งนะคะ
ก็สามารถที่จะมาแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สพโคกตูม
ประเด็นนี้คลิปนี้จบไปค่ะ
ทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ คลิปนี้
พี่คิดว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นเจ๊หนึ่งป่ะ?
ก็คล้ายกันนะ ที่บอกให้ถอนเสาบ้านหนีออกไปเลย ใช่ เออใช่ใช่
หลายคนก็บอกว่าเป็นเจ๊หนึ่งแต่ปรากฏว่า
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วมันคนละที่คนละจังหวัด
คนละคนไม่ใช่เจ๊หนึ่งนะ
คุณผู้ชมใช่คลิปนี้แหละค่ะ
เป็นการเคาะประตูทวงหนี้แล้วตะโกนถามหาลูกหนี้
ที่ชื่อว่ามิ้งมิ้งมิ้งอยู่ไหนออกมาเนี่ยครับ
แล้วลักษณะคือบอกว่าให้ถอนเสาบ้านนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องอีกคลิปก่อนค่ะ
ครับ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ
งั้นบอกมิ้งนะคะให้มันถอนเสาบ้านหนี
ให้มันถอนเสาบ้านหนี

ถอนเสาบ้านหนีได้เลยปิ๊ง
มึงทนให้พ่อแม่มึงนอนภาวะได้ก็เอา

ทำไมตำรวจลบบุรีถึงบอกว่าตรวจสอบแล้ว
แล้วก็คนละที่กันไม่น่าจะเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
น่าจะเป็นแก๊งปล่อยเงินกู้ที่จังหวัดอื่น
แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาจากการตรวจสอบแล้วจริง
หนึ่งเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้เฉพาะในพื้นที่แรกพื้นที่เดียวนะคะ
จังหวัดลบบุรีเนี่ยปล่อยหลายพื้นที่เลยนะคะ
เขาตั้งลักษณะเป็นวงแชร์ชื่อว่าบ้านมะพร้าวอบเนยนะคะ
พื้นที่โคกสำโรงท่าหินเมืองลบบุรีแล้วก็โคกตูมด้วย
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าผู้การจังหวัดลบบุรีท่านว่าอย่างไรนะคะ
แต่ว่าท่านผู้การเองจากการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าไม่ได้เชื่อนะคะว่าสิ่งที่เจ๊หนึ่งพูดมันจะเป็นเรื่องจริงซะทีเดียว นะคะ อืม
จะไปกู้หนี้ยืมสินต้องระวังเนอะ ใช่

กู้ออนไลน์ก็มีแล้วถ้าเกิดว่าเบี้ยวหนี้เขาเขาก็แฉกันโอ้ยวุ่นวาย